มาเยอะจริงวันเนี้ย

หิว หิวหิวอะไรพิซซ่าหรืออะไรเธอ

เอารัฐบาลมอบของ
ของปีใหม่พลึบเลยแจกเงินเด็กแรกเกิดตรงนั้นปตท.
แล้วก็ให้ข้าวสารฟรีด้วยจากกระทรวงต่างนะคะ
เป็นของขวัญปีใหม่คอรมอสัญจรสัญ

ส่งท้ายปีเก่าเทกระจาดความสุขให้คนไทย
เป็นคำที่แปลกมากในการส่งความสุขนะฮะ

คือท่านพันเอกหญิงทักษดาสังขจันทร์
ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า
แต่ละกระทรวงนั้นเตรียมของขวัญบริการประชาชน

กระทรวงแรกคือกระทรวงกลาโหม
ก็จะใช้แคมเปญเติมความสวยให้คนไทยจากใจทหาร
ดูแลความปลอดภัยและคอยช่วยเหลือประชาชน

แล้วจะเปิดพิพิธภัณฑ์และแหล่งท่องเที่ยวของทัพ
ให้ชมฟรีตั้งแต่วันนี้นะคะ

กระทรวงที่สองคือกระทรวงการพัฒนาสังคม

จาก สี่ร้อย เป็น หกร้อย ทำแอปพลิเคชันครอบครัว

มากับเขาด้วย ในไง แลกบ้าน

และกระทรวงที่สามคือกระทรวงพลังงานโดยปต
ทเนี่ยเตรียมข้าวสารหนึ่งล้านถุง
ละครึ่งกิโลแจกให้กับผู้ที่ใช้

เวียนไปเติมน้ำมันทีละลิตรทีละลิตร พี่ไม่มีข้าวกินเหรอคะที่บ้านบอกจะ

กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงศึกษาธิการเขาก็ให้
ให้บริการอินเตอร์เน็ตความเร็วสูงกับสถานศึกษา

จะพัฒนาระบบการผ่าตัดวันเดียวกับ
กับพี่ม้าเหรอ
กระทรวงยุติธรรมจะออกมาตรการลดภาระรายจ่ายช่วยเหลือประชาชน
เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมขับเคลื่อนไกลเกลี่ยข้อพิพาท
ในขั้นบังคับคดีและพิสูจน์โดยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

กระทรวงแรงงานนะฮะให้บริการตรวจตรวจสุขภาพซ่อมบำรุงรถจักรยานยนต์และรถจักรยานจักรยานยนต์และรถยนต์
เจ็ดสิบเจ็ด จุดทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สี่มกราคมค่ะ

กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะส่งมอบโครงการชลประทานขนาดเล็ก

โครงการโคบานบุรพา

โคบานก็คาบอยบูรพาก็ตะวันออก

นั่นแหละแจกปัจจัยการผลิตเปิดศูนย์วิชาการเกษตรและศูนย์ศึกษาโครงการพระราชดำริ

โดยสหกรณ์เกษตรทั่วประเทศจะนำสินค้ามาจำหน่ายให้ในราคาถูก

ค่ะพี่ ดีนะ

หนุ่มอยากจะให้ลูกโตขึ้นมาแล้วทำการบ้านเยอะไหม
ทำการบ้านยังไงกับทำการบ้านให้ครู
ทำให้อะไรอย่างเงี้ย จริงแล้ววันนี้เขาบอกว่านายกบิ๊กตู่เขาพูดว่าไงรู้ไหม

เขาห่วงใยว่าครูเนี่ยชอบให้การบ้านนักเรียนเยอะเยอะเพราะว่าเด็กตามปกติแล้วนะ
ถ้าสมมุติทำการบ้านเกินหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเด็กมันจะเครียด มันเยอะไปเด็กควรจะแบบไปศึกษาหาความรู้จากข้างนอก เยอะไป
คือบิ๊กตู่หรือพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
เขาได้แสดงความห่วงใยการที่ครูส่วนหนึ่งให้กับบ้านนักเรียนมากจนเกินไปเนี่ยนะ
จนทำให้เด็กเนี่ยเกิดความเครียด นะเออเป็นบ้าเลย
หาแนวทางลดการบ้านนักเรียน

เพราะว่าทางสำนักงานวิชาการและมาตรฐานการศึกษาได้นำผลการวิจัย

สามารถการบ้านเนี่ยก็ก็

การทำการบ้านของเด็กโดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ย

เด็กจะเกิดความเครียด เด็กจะเกิด มีหน้าเราเครียดแต่เด็ก
กำหนดเวลาที่ใช้ในการทำการบ้านในแต่ละวันเนี่ย
เด็กปหนึ่งถึงปสามเนี่ยเขาบอกอย่าเกินสามสิบนาที เออความสนใจของคนไม่เกินสี่สิบห้านาทีเด็กโตนะ พอแล้ว นะฮะแล้วก็ปสี่ถึงปหกเนี่ยอย่าเกินสักเลสเซประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งสี่สิบห้าชั่วโมงหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยแต่มากที่สุดเลยเนี่ยสุดๆของสุดๆเนี่ยอย่าเกินสองชั่วโมงคือเด็กมหนึ่งถึงมหกเนี่ย
อย่าเกินสองชั่วโมงเด็กมต้นก็อย่าประมาณอย่า
เกินชั่วโมงครึ่ง เพราะเขาบอกว่าถ้ามากกว่านี้ เวลาสอบก็สองชั่วโมงอะ ลา
เด็กมันจะมันมันก็จะแบบว่าเหมือนมันเบื่อ เขาออกเป็นกฎ
ไหมล่ะไม่ใช่สำรวจแล้วก็ไม่ทำอะไรยังแอ้เหมือนเดิม
บิ๊กตู่ให้เขาให้ทบทวนแล้วล่ะ ช่วงนี้ เขาบอกว่าส่วนที่มีครูส่วนหนึ่งกำลังกังวลว่า ตู่ก็อย่างเงี้ยทุกทีเลยอะบิ๊ก
กำหนดเวลาดังกล่าวเนี่ยหากครูเนี่ยไม่ให้การบ้านจะผิดหรือเปล่า
เขาบอกว่าตอนนี้ได้ให้สถานศึกษาวางแผนร่วมกับครูผู้สอนโดยคำนึงถึงความเหมาะสมพี่
มันอยู่ที่ความเหมาะสมมันอยู่ที่ปริมาณการบ้านนะฮะซึ่งกำหนดไว้เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติอย่างชัดเจน
ว่าถ้าให้การบ้านก็ไม่ควรเกินนี้เพราะว่าทำเยอะไปมันก็ไม่ได้เกิดผลอะไรหรอก อืม
ทุกวันนี้ ซึ่งตนเนี่ยถูกต้อง เออมันเป็นมันเป็นเรียนทักษะอย่างอื่นดี กว่า
ซึ่งตนก็ได้ทำความเข้าใจกับผู้อำนวยการสำนักงานเขต
พื้นที่นะฮะทั่วประเทศให้ประชุมผ่านระบบระบบทางไกลทุกรายการพุธเช้าที่สพท.
ดูหน่อยตรงนี้เป็นอะไร ลิปสติกเปื้อน ลิปสติกเปื้อนเหรอ เดี๋ยวนางก็ไม่เป็นอันทำ

แน่นอนนี่อีกหนึ่งของคุณมีของขวัญปีใหม่มากมาย
อันนี้บิ๊กตู่เขาเลยบอกการให้การบ้านของครู
โดยจะตั้งเป้าลดการให้การบ้านให้ทันที
นี่ก็เป็นของขวัญให้เด็กไทยอีกหนึ่งของขวัญเหมือนกัน
ก็ดีสมัยก่อนเราเรียนทั้งหมดวันละหกวิชา

ต้องทำให้ครบหมดทุกวิชาเลยคือหกวิชา
ไม่ทำครูก็ตีมันเยอะไปอะรุ่นเธอไม่ตีแล้วใช่ไหมรุ่นฉันตี

เด็กสอบจบมหาลัยผ่านอินเทอร์เน็ตได้หมดแล้ว
แล้วก่อนจะกลับบ้านนะก็ไป

อย่างว่าแต่ไม่นานแต่มันได้สังคมไงพี่
เวลาที่ไปเรียนโรงเรียนหรือมหาลัยมันได้ไง

มันได้อะไรอย่างนี้บางคนเด็กหลายหลายคนอะ

มีโฮมสตาร์ดี้ก็คือเรียนที่บ้าน

เมืองรองห้าสิบห้าจังหวัดกันเลยทีเดียวนะคะ

ฟังเดี๋ยวมันมีอันสุดท้าย

ไม่ได้ไม่ได้ บิ๊กตู่ก็ให้ของขวัญ
ก็นี่ไงเดี๋ยวไปเติมน้ำมันปั๊มละลิตรอย่างฉัน

ค่ะเริ่มวันที่หนึ่งมกราคมนี้แล้วนะ
คอรมอสัญจรไฟเขียวลดหย่อนภาษีกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองรอง
จังหวัดนะฮะไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม

อภิษักตันติวรวง

ออกทัวร์เลยไปโปรโมทคนนี้ รัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีช่วยคลัง

เปิดเผยว่าที่ประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดสุโขทัย
มาตรการการลดหย่อนภาษีเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว

ห้า จังหวัดมีระยะเวลาดำเนินโครงการ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม

โดยสามารถนำค่าใช้จ่ายการท่องเที่ยวในเมืองรอง
มาคิดเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะลดหย่อนภาษีได้ตามจริง นะ แต่สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ อืม
เช่นอาหารค่าที่พักนะโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องพักโดยเฉพาะโรงแรมเท่านั้นนะคะ
ไปกางเต็นท์ กางเต็นท์จะเอาบิลที่ไหนล่ะ ทุกอย่างจะต้องเอาใบกำกับภาษีเนี่ย มาใช้ กางเต็นท์ไม่มี เจ้าของ ไม่มี ไม่ก็ ก็เขา
มีโรงแรมบางที่ที่ให้ไปกางเต็นท์ไงไปเช่าเต็นท์ส่วนอีกยี่สิบสองจังหวัดที่เหลือ
ก็ให้กระทรวงท่องเที่ยวแล้วก็กีฬาไปพิจารณาหากเห็นว่าควรที่จะมีการส่งเสริมด้วย
ก็สามารถจะประกาศเพิ่มเติมเป็นรายกรณีได้
ขณะที่มาตรการภาษีเพื่อเพื่อจะสนับสนุนการมีบุตร

คาดว่ากระทรวงการคลังนะ
เขาก็จะนำเข้าสู่พิจารณาของที่ประชุมคอรมอลได้อีก สองถึงสาม สัปดาห์

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับ ห้าสิบห้า จังหวัดนะฮะ
อย่างเช่นจังหวัดนครศรีธรรมราชอุดรธานีเชียงรายลบบุรีพิษณุโลกเลยตากตราด
เพชรบูรณ์จันทบุรีละนองลำปางร้อยเอ็ดนราธิวาสยะลาพะเยา
บึงกาลอำนาจเจริญและปัตตานีปัตตานีเป็นต้น
ทั้งนี้อาจจะมีการเสนอเมืองท่องเที่ยวรองเพิ่ม
เพื่อที่จะส่งเสริมแหล่งการท่องเที่ยวใหม่มากขึ้นด้วยค่ะ
เดือนมีนาเราไปปัตตานีเราต้องเอาใบเสร็จมา

ของผมพรุ่งนี้ ชอบงมงายเชิญ เออชอบงมงายนางว่า อะเบรกกันสักครู่ก่อนปีใหม่ฮะ

อะไร มาดึงอะไร โผล่มาจากไหน ช่วงของคุณไง ช่วงของคุณ อะไรโผล่มาจากไหนเธอ
หนุ่มเมืองคอนไปพบซากเรือโบราณอายุนับร้อยปี
ชาวบ้านเนี่ยแห่ขอเลข หนุ่มใหญ่เมืองคอนพบซากเรือโบราณอายุหลายร้อยปี
ใกล้กับพี่ม้า ไม่ใช่เหรอเธอ เป็นน้องพี่ม้ามีกี่ปี
ระหว่างออกหาปลาในคลองท่าน้อย ตรวจสอบนะครับไปพบว่าเป็นเรือพายนะฮะ
ทำด้วยไม้ตะเคียนทั้งหมดเตรียมอันเชิญไปไว้ในวัดนะฮะ
คอหวยเนี่ยไม่พลาดจากเรือสีน้ำตาลกลายเป็นแป้ง
สีขาว ผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการเดินทางไปที่คลองท่าน้อย ไปขัดกันเนี่ย
บ้านวัดกลางหมู่ที่หนึ่งตำบลฉลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ไปอยู่นะเธอ โทรศัพท์มาชวนเธอ นั่นไงหลังจากที่เขาได้รับแจ้งนะฮะ
จากชาวบ้านพบว่ามีเรือโบราณเนี่ยฝังอยู่ในคลองท่าน้อยคลองลึกนะฮะประมาณสามเมตร
หลังจากที่ชาวบ้านนะครับได้ไปช่วยกันขุดนะฮะแล้วก็ใช้รถแบ็คโฮลเนี่ย
ขึ้นมาจนเสร็จเมื่อตอนบ่ายของวันที่สิบแปดธันวาคม
ตรวจสอบเป็นเรือพายทำด้วยไม้ตะเคียนทั้งต้นความกว้างประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ความยาวเจ็ดเมตรพร้อมด้วยครกโบราณแต่สากเนี่ยหาไม่เจอ
ไม่รู้เหมือนกันไปตำอยู่ตรงไหนขนาดใหญ่มากนะครกเนี่ยนะฮะ ครกไม้นะ ครกไม้ใหญ่ๆนั่นเหรอ
สูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรแล้วก็กะลามะพร้าวที่อยู่ภายในเรือจำนวนมาก
รวมทั้งเศษหม้อถ้วยชามอีกจำนวนหนึ่งนายเอกศักดิ์คำเอี่ยมอายุสี่สิบสองปี
ซึ่งเป็นผู้พบเรือลำนี้ก็มีการเล่าให้ฟังนะครับบอกว่า เมื่อวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมา ฝันไหมฝันไหม
ออกไปหาปลาคุณมดดำไปพบเรือซึ่งลักษณะคล้ายแกนไม้เนี่ยโผล่ออกมา
ก็เลยได้พาชาวบ้านช่วยกันขุดปรากฏว่าเป็นเรือโบราณก็เลยขุดกันใหญ่เลยสองวันนะฮะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยนำรถแบ็คโฮลเนี่ยนะฮะมาช่วยขุดขึ้นมาอีกท่อนหนึ่ง
ซึ่งเรือยังอยู่ในภาพที่สวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้ อืม
จากนั้นชาวบ้านอีกห้าร้อยคนอันเชิญเรือลำนี้ไปไว้ที่วัดกลางตะบนฉลองนะฮะ

อย่างไรก็ตามคาดว่าจะมีคนมาร่วมพิธีจุดทูบจุดเทียนบูชาเพื่อขอเลข

เพราะอะไร เจ็ดศูนย์ห้าห้าศูนย์เจ็ด เขาเป็นห้าศูนย์เจ็ดเพราะความกว้างเนี่ยห้าสิบเซนยาวเจ็ดเมตร

แล้วก็ไปเจอครกอีกห้าสิบเซนคุณคิดดูดิ
กว้างห้าสิบเซนเจอครกอีก

แล้วก็มาได้อีก มันออกมาแล้วเหรอ เลขเคยออกมาแล้วก็ออกได้อีกถูกไหมออก
เท่านั้น คุณผู้ชมดูเลยครับ ถ้า ห้าสิบ นี่ออกเลยนะ ดูดิบ้าเปล่าวะ ห้าสิบ เลขข้างหน้า ดูว่าฉันเลข นี่ไงห้าสิบจะมีเลขห้าสิบอยู่ นี่ห้าศูนย์แปดแปดสี่ สลากกินแบ่ง ไม่รู้ ก็ได้ไงก็เลขทะเลขสามตัวแรก
ดูสิ แปดสี่หก อันนี้ของผมให้ให้กล้องดูด้วยว่าของของของมดดำนะห้าศูนย์แปดแปดสี่หก อันนี้ได้รับแจกมานะ

ถ้าเป็นถ้าครูปีชาดูอยู่

คม เราลอตเตอรี่ออกสามสิบ
ใช่วันเสาร์นี้แล้ว ถ้าสมมุติว่าใบเดียว

ใช้สองตัวสองหมื่น อันนี้หกล้านแล้วเหรอ

โอ้ยดัจจริต โอ้ยก็คงไปเที่ยวไอ้นี่อะไรของแก
บาร์โฮสบาร์โฮส บาร์โฮสไป นี่พูดมาชวน

ครูปีชากับทางดาบจรูนนี่อย่ามายุ่งนะ เขียนชื่อก่อน คชาภา เลข

ไม่ได้อยู่แค่ที่เรือเท่านั้น
เพราะว่าวิ่งเข้าเส้นชัยด่านแม่สาย
ชายแดนที่แม่สายฮือฮาหนักเลย

หมดเกลี้ยงภายในแบบแป๊บเดียวเลยสองตัวเน้นก็คือ
เดี๋ยวบอก งวดนี้เขาบอกว่ารวยกันเน้นเลยนะฮะ
ในการเข้าใกล้จะประกาศแล้วนะคะคือในวันพรุ่งนี้ท่านผู้ชมค่ะ
เราจะรู้แล้วว่าเลขอะไรที่มาแน่นอน
และวันที่ สิบหก ธันวาเนี่ยถูกจริงด้วยมีประชาชนถูกรางวัลจาก
หลักกิโลที่พี่ตูนเขาเขาวิ่งผ่านนะฮะ
ทำให้แต่ละงวดนั้นหลายคนจับตามองทั้งตัวเลขทั้งยอดเงิน
แล้วก็ระยะทางวิ่งแล้วก็หลักกิโลจำนวนมาก
ล่าสุด ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเวลา
สิบแปดจุดสี่ห้า เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่คนไทยทุกคนต้องจดจำเลยทีเดียว
เพราะว่าพี่ตูนนั้นเขาวิ่งรวมทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นระยะทาง สองพันสองร้อยสิบห้าจุดสี่ศูนย์ กิโลเมตร
ช้เวลา ห้าสิบห้า วันเลขห้ามาเยอะมาก
ยอดบริจาคไปถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะกว่าแล้ว
ตอนนี้ยังไม่หยุดนะฮะและในวันนั้นน่ะบรรดาเซียนหวย
แห่มาซื้อเลขเด็ดโดยที่เลขท้ายชุดแรกสี่ตัวสามตัว
เลขท้ายสองตัวซื้อหมดเลยนั่นก็คือเลข
แล้วก็ห้าห้าแล้วก็สี่เจ็ดคือเลขสี่กับเลขห้า
มาแรงมากเลขสองด้วยมีอีกชุดหนึ่งคือเลขเด็ดที่พี่ พี่ตูนได้รถยนต์เหรอ?

อย่างไรก็ตาม อะไรครับ ของผมสิ
อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมคะเรื่องราวดังกล่าวนะคะขอพูดเหมือนคุณหนุ่มค่ะ
เป็นเรื่องส่วนบุคคลจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นเป็นเรื่องของ
คุณและสนับสนุนให้ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
คุณหนุ่มเท่าไหร่หันมามีห้าป่ะ
มันต้องห้าศูนย์หมดสิ แกจะปิดไว้ทำแปะอะไร

อันนี้เป็นของผมนะครับผมจะเขียนชื่อข้างหลังนะครับ

คุณม้าคุณม้าผู้อยู่กับ
บอกว่าตูนก็มีเลขนี่หายโบราณก็มีเลข ทำไมอีกอะ
ที่จังหวัดสุรินทร์ขุดไปขุดมาขุดมาขุดไป

ชาวบ้านเรียกว่าตาสังอะ ขุดไปเจอตาสังอะ

ซึ่งเป็นบริเวณที่ลักษณะเป็นเหมือนเนินสูงขึ้นไป
เหมือนเป็นทุ่งนา

ข้างทางมีต้นไม้น้อยใหญ่ปกคลุม
อยู่ช่วงรอยต่อระหว่างถนนกับที่บ้าน

การอย่างนี้น่าสะพึงกลัวมากเลยต้องขอบอกอย่างนี้เลยนะเกิดขึ้นมาแบบไม่น่าเชื่อเลย

รถเบคโคนะขุดปักเสร็จมาก็ไปเจอแบบโครงกระดูกก็แตกเป็นชิ้นละเอียดหมดเลย
โฟกัสที่ตัวเลขรายละเอียดไม่ต้อง
ชาวบ้านก็เลยแบบว่าไปค้นหาก็มีวัตถุโบราณล้ำค่าเยอะแยะจำนวนมากมายเลย

ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยนะก็มีคนนึงเนี่ยนะเก็บวัตถุนี้กลับไปแล้วเป็นหินสี

บอกว่าพอเก็บไปเสร็จปั๊บนี่นะตกกลางคืนมีเด็กมาเต็มไปหมดเลย

พี่ม้าอ่านข่าวเหมือนคนบ้าเหมือนกันนะวันนี้

ก็ทำแบบท่าไงเด็กว่าหวัดดีฮะหวัดดีฮะมาเรียบร้อย
ก็ตื่นมาตกใจอุ้ยตายแล้วก็บอก
ตาเอาไปคืนเดี๋ยวนี้นะฮะไม่ให้เก็บไว้ฮะ

ที่นาบริเวณแห่งหนึ่งมีบรรพบุรุษมาแล้วด้วยนะคะ
ทวดคนหนึ่งเขาก็ห้ามบอกว่าไม่ให้ไปยุ่งนะ
ที่ที่ตรงนี้นะเดี๋ยวขุดทางเข้าไปเดี๋ยวไปเจอของอาถรรพ์ทั้งนั้นเลย
ตั้งแต่อ่านมาไม่เห็นมีตัวเลขอะไรเลย

สังคโลกเป็นพวก มีไงก็พวกของ

ก็เก็บกลับบ้านใหม่ระหว่างเก็บไปเสร็จปุ๊บตอนคืน

เพราะหินก้อนนี้เขาจะเก็บไว้ให้ลูกหลานของเขา

รับตาคนหน่อยเพราะว่ากลัวชาวบ้านคนอื่นจะมาหยิบไปอีก

มูไนท์ไหมล่ะ อ๋อเหรอ ชาวบ้านก็เลยมากราบไหว้กัน

เพราะฉันเป็นคนไม่สนับสนุนกัน
งมงายเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข

หยิบไว้หน่อย ใบล่าสุดอยู่ไหน

แต่ว่าเรื่องหวยเหยไม่สนับสนุน

งานนี้วิ่งห้าเลย
แล้วเด็ดกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
นายกไปอุ้มไก่แล้วคุยกับไก่
นายกคุยกับไก่ชนด้วย

วิ่งนู่นวิ่งนี่โต๊ดเติร์ดคืออะไรไม่เข้าใจ
ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ถ้ารู้ถ้ารู้ผมก็คงจะต้องโดน
เกลี้ยงแผงนะฮะทะเบียนรถบิ๊กตู่นะครับไปสองแคว

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยไปถึงพิศนุโลกเขาก็ต้องซื้อหมา

รก็แล้วแต่ต้องไปซื้อหมาที่พิศนุโลก

ว่าจะเป็นใครเขาบอกว่าเป็นของฝากเมืองเมืองสองแควร์เลยล่ะ

นะฮะคือนี่นายกเขาเอามาด้วยกลับมาด้วยหนึ่งตัว

บิ๊กป๊อกนะฮะแล้วก็ซื้อไปไม่ใช่สองตัวเดียวเลยนะ

แล้วก็ทั้งหมดสามตัวที่เขาซื้อไป

สองหมื่นห้าพันบาท อะไรอะ

เพราะมันดีกรีเพชรดิกรี

เอาเขาเรียกว่าปากหมาสิ

นายกก็ให้ความสนใจ

ไก่เหลืองหางขาว

ใบหน้ายิ้มแย้มบอกว่านี่ไก่

ไก่พยักง่างอะ นี่ คนก็ไม่ได้

หลังจากที่แบบว่าไปคุยกับไก่ปุ๊บ

ว่านายกเป็นคอรมอสัญจรรถที่ใช้ทะเบียนอะไร

ปรากฏว่า ห้ากไก่ดอเด็กห้าห้าห้าศูนย์ กรุงเทพมหานคร เอาละ
ตรงกับเรือกับครกโบราณ

ไก่นี่ เหรอคือ

ซื้อหมาสามตัวฝากบิ๊กป๊อกตัวบิ๊กฉัดตัว

อยู่สองหมื่นห้าพัน เขาลดหกพัน

ถ้าสามสิบนี้ออกห้านะ

แต่ไม่ต้องไปหาแถวพิศนุโลกสุโขทัย

ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเขาก็จะโฟกัสว่านายกในแต่ละยุคแต่ละสมัย
นั่งรถทะเบียนอะไร อืมแต่ แต่สมัย มักจะออกใช่ไหมมักจะออก ออกจริงเหรอ ออกทุกสมัยเลย ของบิ๊กตู่เนี่ยไม่ค่อยออก ของบิ๊กตู่
สมัยนายกยิ่งรักออกบ่อย สมัยนายกยิ่งรักออกบ่อย ก็เพราะว่า
ไปล็อกก็เปล่า อ้าวตายแล้วมาโอ้ย โอเคพักก่อนช่วงหน้า
สองดาราที่คนไทยอยากให้ของขวัญมากที่สุดนี่ไงเดี๋ยวกลับมา

อันนี้หมึกตัวหมึกเต็มตัวปรุงรส

มาดูข่าววันนี้นะคะหอการค้าโพล
นะคะเผยสิบสองดารานักร้อง
ที่คนไทยอยากที่จะให้ของขวัญมากที่สุด

ในช่วงนับถอยหลังนะคะเข้าสู่โค้งสุดท้ายของปี สองพันหก สองพันห้าร้อยหกสิบ

โพลหลากหลายสำนักก็เริ่มทยอย
ที่จะออกมาเผยผลสำรวจการนิยมในด้านต่าง
ล่าสุดเนี่ยหอการค้าโพลเขาเผยรายชื่อนักร้อง
นักแสดงนะคะที่เป็นที่นิยมของประชาชน
อยากที่จะให้ของขวัญมากๆเลยเลยทีเดียวนะคะ
โดยสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภค

ซึ่งมีการสำรวจระหว่างวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบธันวาคม
จำนวนนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม ตัวอย่างทั่วประเทศ
แบ่งเป็นเพศหญิง ห้าสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพศชาย สี่สิบเจ็ด
ซึ่งมีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง สิบเก้า ปีนะคะใน

แล้วก็ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีนะคะ
แล้วก็ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีนะคะ
ถึงสี่สิบเก้า แล้วก็ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า
ซึ่งถ้าหกสิบไปเนี่ยนะคะก็แค่สิบเอ็ด
ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่เพราะว่ามีครบหมดทุกอย่างละ
โดยดารานักแสดงนะฮะที่ประชาชนอยากจะให้ของขวัญมากที่สุด
ได้แก่ผู้ชายอันดับแรกคือณเดชน์คูกิมิยะ
อันดับสองคือเจมส์จิรายุ ตั้งศรีสุข
และอันดับที่สามคือเวียส

สุกลวัฒน์เราชอบผู้ชายแบบแมน
ใช่เราชอบแบบแมนอย่างนี้
นี้เขาหล่อเป่งประกายมาก
และอันดับที่สามก็ได้แก่แต้วนะคะ
ประชาชนที่อยากจะให้ของขวัญเนี่ยนะคะ
ตูนบอดี้แลมอันดับหนึ่ง
อันดับที่สองคือบี้เดอะสตาร์ตายลูกชาย

นิวจิ๋วลูกสาวฉันอีกแล้ว ทำไมพี่พี่มีมีผัว
ก็เดอะสตาร์

เอออันนี้เจ๋งอะ

ที่อยากได้ให้ของขวัญมากที่สุดเลย

แกตั้งของแกเองแกตั้งของแกขึ้นมาเอง

ทำไมวันนี้กินปลาหมึกล่ะ
คือเรื่องของเรื่องตอนนี้ตลกอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามอง
ปีนี้คือเป๊กกี้ศรีธัญญา
ดรุณีสุทธิพิทักษ์เนี่ยหลายคนถามว่า
ชีวิตครอบครัวของนางนางแต่งงานหรือยังนางมีครอบครัวหรือยัง
ทำไมไม่ยอมใจอ่อนแต่งงานสักทีนึง
ทำไมไม่จัดพิธีแต่งงานให้ยิ่งใหญ่อลังการ
กับถากูลเนี่ยแฟนหล่อล่ำตำใจ

สิบสามปี สิบสามเนี่ยถากุลแฟนหล่อล่ำใช่ไหมเนี่ย
ปีคบหาดูใจกันมาแล้วเนี่ยสี่ปี
พวกตลกนี่มักจะได้แฟนน่ากินเนอะ

กี้ศรีธัญญาเนี่ยบทบาทพิธีกรที่จริงแล้วก็มาเป็นพิธีกรให้ไทยรัฐทีวีด้วย

เล็กกากาก็รักตั้งนานค่อยแต่ง
เขาบอกว่าไม่ต้องใจเย็นแล้วรุ่นนี้แล้ว
ยิ่งโตไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็มแล้วจ้ะยังเป็นสาวไม่เต็มไม่เต็มตัวเลย
นางก็ว่างั้นไม่ต้องรีบก็มีคุยคุย
ก็ไม่ได้คุยเรื่องแต่งงานก็มีคุยกันตลอดนั่นแหละ
รู้กันเฉพาะในครอบครัวนางก็ว่าอย่างนั้นมาแปะข้างฝา
เพราะอะไรรู้ไหมเหตุผลที่จะไม่แต่งงานก็จะรู้กำลังจะบอกไงอย่าเพิ่งรีบตอบไง
เข้าใจไหมเพราะว่านางบอกว่านางจะประหยัดรายจ่าย
การจัดงานเหมือนน้ำรู้สึกว่ามันแพงอะไรอย่างนี้แหละเขาบอก

จัดงานแต่งงานแต่ละทีเนี่ยนางบอกว่าต้องใช้เงินเยอะเหลือเกิน
จัดงานแต่งงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นนะใช้เงินเป็นล้านนะอย่างต่ำ
กว่าจะหาเงินล้านได้เนี่ยเต้นจนข้อศอกดำกันเลยล่ะ
ใจเย็นก่อนจริงผู้หญิงเนี่ยก็อยากจะใส่ชุดแต่งงานทุกคนแหละ
ก็อยากจะแต่งสองจิตสองใจจะถามต่อว่าจะแต่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ว่า

มากกี้ป๊อกงานแต่งงานนะคะก็มีคู่หนึ่ง
ซึ่งคนจับตามองมากเลยก็คือ
แมทพรณีคงไทยกับหนุ่มมาสเท่ของเขา
คุณแพทย์ทวิรัติรักกันมานานมากแล้ว
แต่เขาไม่ค่อยออกงานนะแต่ก็ยืนยันคนนี้มานานมาก

ถ้าแบบคู่นี้ชัวร์ชัดนะน่าจะเร็วนี้แหละ
แต่จะมีอย่างไรหรือไม่เนี่ยแพทย์ก็ยังไม่ยอมตอบ

แมทกับคุณแพทย์เนี่ยสิบสี่ปีคู่รักแถวหน้า

สิ่งที่ไม่ดีจบไปกับปีเก่า
ปีใหม่เริ่มถูกหวยรวยเบอร์ตั้งแต่พรุ่งนี้เลยฮะ
ให้มีสติในการใช้ชีวิตในปีใหม่
ก็ดำเนินกิจการดำเนินชีวิตได้อย่างแบบว่ามั่นคง
ขอให้มีชีวิตใหม่เหมือนหน้าใหม่ของพี่ม้า
สวยงามเหมือนหน้าใหม่ของพี่ม้านะครับ
นี่เป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในปีใหม่
ไม่เจ็บไม่จนนะคะแฟนแฟนข่าวใส่ไข่และท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
งจี้หล่อนต้องอวยพรบ้างเพราะคนอยากจะฟังเสียงหล่อนอวยพร ใช่ใช่ใช่

โดยสวัสดิภาพค่ะเมาไม่ขับนะคะได้เจอคุณพ่อคุณแม่

เหลือเหรอ

มันเป็น โอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ